เป็นสิ้นปีที่ไฟท่วมจริงคุณผู้ชมฮะ
หนีตายเพลิงมรณะกาซิโนปลอยเป็ดครับ

ดูหน้าหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐหน่อย ค่ะ
คุณผู้ชมครับนะฮะน้ำแข็งอ่านให้พี่หน่อยนะ

คือเป็นเหมือนกับทะเลเพลิงลุกไหม้อาคารที่เกิดเหตุ
เป็นโรงแรมกาซิโนที่มีคนไทยไปทำงานเยอะด้วย

โอ้โหคุณผู้ชมผมในใจไม่ดีเลยนะ
ใจไม่ดีไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเลยนะ
ผมบอกตรงพอมีเหตุการณ์อะไรลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับถือเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นส่งท้ายปีเลยนะครับ
ไฟเนี่ยนะครับโหมไหม้อย่างรุนแรง
คนไทยไปทำงานที่นั่นเป็นจำนวนมาก

รอจนกระทั่งทนไม่ไหวไฟปะทะหลัง
ฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กระโดดลงมาจากตึกสูงครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่กาซิโนหรูฝั่งปลอยเป็ดนะครับ
อยู่ตรงข้ามตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วครับ
ไฟเริ่มไหม้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะฮะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับมีนักพนันนักท่องเที่ยว
รวมถึงพนักงานของกาซิโนจำนวนมากยังอยู่ในตึกครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของกัมพูชาควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
ต้องขอรับการสนับสนุนจากฝั่งไทย
แต่ก็ไม่สามารถควบคุมไฟได้คุณผู้ชม
ไฟมันลามลามลามจากชั้นล่างขึ้นไปถึงดาดฟ้า

คือเขาขอความนะฮะช่วยเหลือมาที่ฝั่งไทยจริง
แต่คุณผู้ชมครับพอพอไปถึงแล้ว
กู้ภัยเราไปถึงแล้วดับเพลิงเราเข้าไปถึงแล้ว
ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมไอ้หัวดับเพลิงมันต่อกันไม่ได้

คนละระบบมันคนละบล็อกต่อกันไม่ได้
และนี่คือภาพครับขณะที่ไฟกำลังโหมลุกไหม้
ทั่วตัวอาคารหลายคนที่ติดอยู่ในห้องพัก
เห็นนะครับคุณผู้ชมฮะ ทั้งวงกลมนะครับ
ที่เราวงกลมไว้ให้ดูนี่คนทั้งนั้นนะคนทั้งนั้นนะ
พยายามจะกระโดดลงมาจากอาคาร
หลายคนมาออกกันอยู่ที่ชั้นลอยที่ผมบอกเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไฟไล่หลังมา
คุณผู้ชมครับ อยู่ก็ตายนะครับ
จะกระโดดก็ โอกาส โอกาสรอดน้อยแต่กระโดดดีกว่า ก็เสี่ยงเหมือนกัน
นี่ฮะมีคนคนหนึ่งตกลงมานะครับจากด้านบน
ทับผู้ประสบภัยที่อยู่ชั้นลอยแล้วก็ตกลงไปด้านล่าง
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจครับ

โอ้ย

โอ๊ยช่วยให้ละครับ

เจ้าหน้าที่เขาตะโกนบอกนะอย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด
แต่คำถามคือนะตอนนั้นน่ะ
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไฟไล่หลังมาแล้ว
ดีไม่ดีโดนไหม้มาแล้วด้วย แล้วควันก็เยอะ ใช่

นาทีชีวิตครับท่ามกลางเปลวไฟที่มันลุกโหมแบบนี้ไม่หยุดแบบนี้
คาดว่าหลายคนพยายามหนีเอาตัวรอดจาก

บางคนที่อยู่ในห้องพักชั้นไม่สูงมาก

กระโดดลงมาข้างล่างเลยครับโดยมีเจ้าหน้าที่
เนี่ยฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเนี่ยฮะ

ชั้นสองชั้นสามประมาณสิบเมตรได้

ลงมาลงผ้ามั่งผ้าขาดมั่ง
แล้วบางจุดก็เอาผ้าปูที่นอนเนี่ย

ไม่รู้ล่ะในชีวิตไม่รู้เคยโรยตัวหรือเปล่า

ผ้าเช็ดตัวผูกผ้าผ้าปูเตียง
ผูกต่อกันต่อกันต่อกันโรยตัวลงมา

ก็พยายามฉีดน้ำดับไฟอย่างเต็มที่ครับ

เปลวไฟลุกลามไปทั่วอาคารแปดชั้นที่เป็นกาซิโน
แล้วก็ลามไปยังอาคารส่วนที่เป็นโรงแรมสูงหรูสิบเจ็ดชั้น
ไฟลุกเป็นทะเลเพลิงคุณผู้ชมครับ

ขนาดท้องฟ้าแดงฉานไปทั่วเมืองปลอยเป็ดครับ

ส่วนข้างในล่ะข้างในตัวอาคาร
ยังมีพนักงานนักท่องเที่ยวอยู่ตามห้องพักครับ
บางคนไปรวมตัวจับกลุ่มกัน
หลบควันไฟอยู่ใกล้หน้าต่าง
นั่งก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำแล้วทำยังไง
เอาผ้าชุบน้ำมาปิดปากปิดจมูกไว้

มีคนบางกลุ่มประมาณห้าสิบกว่าคนครับ

แล้วไปยืนหลบมุมอยู่ในจุดที่ไฟมันลามไปไม่ถึง
แล้วรอคอยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่บนนั้น
เรียกได้ว่าทุกคนต้องรอนะครับรอด้วยความหวัง
เพราะว่าเปลวไฟมันโหมไหม้รุนแรงมากจริง
ต้องรอตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้านะ
คุณผู้ชมคิดดูหกชั่วโมงที่หนีไฟอยู่นะครับ

เจ้าหน้าที่ถึงเข้าไปช่วยเหลือ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่ผมบอกอยู่ในห้อง

แล้วเอาผ้าชุบน้ำปิดปากปิดจมูก
บางคนคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว ค่ะ
แต่กลุ่มนี้ทุกคนได้รับความช่วยเหลือจนปลอดภัยครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดไฟไหม้มีพยานนะครับเป็นคุณลุงคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในอาคารที่เกิดเหตุเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เขาเห็นไฟช็อตไฟช็อตตรงหลอดไฟสปอร์ตไลท์
คือวันนั้นเขาลงมาที่กาซิโนด้านล่างใช่ไหม
แล้วเห็นพอไฟมันพลึบขึ้นมาเขาตกใจนะ
เพราะว่าจริงเจ้าหน้าที่พยายามเอาแบบที่ดับเพลิงไปฉีดแล้ว

ดอมคุณผู้ชมน้ำแข็งนึกนึกออกไหม
บาร์น้ำอะบาร์น้ำมันจะมีเหล้ามีอะไรโชว์ใช่ไหม

ไฟตรงสปอร์ตไลท์เนี่ยมันไหม้ไม่น่าเชื่อโอ้โหถึงลุกลามขนาดนี้
รอปภก็เอาถังดับเพลิงมาฉีดฉีดฉีด
แต่เปลวไฟมันพวยพุ่งไปติดฝ้าเพดานคราวนี้ไปแล้ว

นักพนันกว่าร้อยคนที่นั่งเล่นอยู่ตามโต๊ะ
วิ่งหนีตายกันอย่างโกลหนครับ

ตอนแรกก็ spark เข้าเข้าดวงสปอตไลท์ไฟดาวไลท์อะ
แล้วทางเจ้าที่เขาเอาเครื่องดับเพลิงถังดับเพลิงไปฉีด
พอฉีดปุ๊บไฟมันขึ้นเพดานวาบ
ความเป็นโถงแล้วควันมันตีขึ้นชั้นบนไง
ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ผมเห็นคนทุบกระจกแล้วก็โดดตกลงมา

กระโดดลงมา ประมาณชั้นสี่ชั้นห้าแหละพี่ ชั้นอะไรที่เขาทุบกระจกอะ
เราดูข่าวแล้วเราจำไว้เลยจำไว้ป้องกัน

จำได้ไหมไฟขึ้นเพดานที่ไหนบ้าง

ใช่พลุไฟหน้าเวที
เพดานเมื่อไหร่
สัญญาณร้ายแรงเกิดขึ้นแล้ว

ใช่แล้วมันจะลามเร็วมาก
ตอนนี้ยอดจำนวนผู้เสียชีวิต
ต้องบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้ ยังไม่
ยังไม่สามารถสรุปได้เพราะว่าอะไร
เพราะว่าผู้บาดเจ็บก็ส่งไปโรงพยาบาล ครับ

ที่ยังเข้าไปหาไปดูไปค้นไม่ได้อีก
ตอนนี้ยอดผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่แบบเสียชีวิตอะ
บางทีจะเสียชีวิตจากการสำลักควัน
ซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าโดนไฟคลอกด้วยซ้ำคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เรื่องของการปฏิบัติภารกิจ
ฝั่งไทยเราเองส่งกำลังไปช่วยเหลือนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเป็นรอยต่อคืนวันพุธ

ดังนั้นตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าเนี่ย
กู้ภัยของเราเข้าไปไปช่วยเหลือ
แล้วเดี๋ยวข่าวนี้จะให้คุณผู้ชมดูเลย

เขาต้องพยายามขึ้นไปด้านใน
นี่ค่ะใส่ชุดใส่อุปกรณ์ต่างให้พร้อมเลยนะ

เคาะเคาะทีละห้องเลย
ว่ามีคนติดอยู่ข้างในหรืออะไรยังไงไหม

ซึ่งจังหวะนี้นะคุณผู้ชม

ยังมีเห็นไหมคะยังมีควันอยู่เลย
เดี๋ยวขอดูตอนที่เจ้าหน้าที่เคาะห้องนี้หน่อย
ยังยังไงก็ต้องเปิดอะเผื่อเผื่อ มีคนอยู่ไหม?
มีคนอยู่ป่ะดับเพลิงดับเพลิง
สิบห้า

เจอห้างนะครับ ที่แจ้งมา

ยายามเคาะว่าจะมีเสียงตอบเข้ามาจะมีเสียงตอบกลับมาไหม
ปรากฏนะคุณผู้ชมตอนเปิดเข้าไป
เจอแต่เจอในสภาพที่เป็นศพแล้ว
ชายกับหญิงสองศพนอนอยู่ในห้อง

ยังจะใส่ชุดนอนอยู่นะ ค่ะ
กระจกหน้าต่างถูกทุบเปิดออก
เพราะอะไรเหมือนกับพยายามจะขอความช่วยเหลือ

ภายในห้องชั้นที่สิบห้าห้องที่ยี่สิบสองนะครับ

เหมือนมีการทุบกระจกขอความช่วยเหลือนะครับ
ด้านล่างยังมีกลุ่มควันอยู่จำนวนมากนะครับ เพลิงยังไม่สงบเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียชีวิตอยู่ในห้องนี้สองศพนะคะ
ครับ แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับทางอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
สมบูรณ์ขวัญอ่วมบอกแบบนี้พอได้รับการประสานปั๊บเนี่ย
รีบเลยค่ะระดมกำลังไปช่วยเหลือแล้วก็ได้รับอนุญาตจากทางการกัมพูชาเนี่ยนะ
ให้เข้าพื้นที่การค้นหาคนที่ติดอยู่ข้างในเนี่ย
ลำบากมากเพราะว่าตัวอาคารเองเนี่ยมันเสียหายอย่างหนักค่ะ
หลังจากที่โดนไฟโหมกระหน่ำก็กลัวเรื่องของโครงสร้างเหมือนกัน
ทีนี้หน้าที่หลักของคุณสมบูรณ์เนี่ยคือการหาคนเจ็บคนรอดชีวิตคนเสียชีวิตตามห้องต่าง

ทีนี้เขาแบ่งกำลังการค้นหาเป็นสามชุด

กู้ชีพช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้ว ชุดนิติ เวช เป็นชุดที่เก็บกู้ศพผู้เสียชีวิต หนึ่ง เข้าเลยครับ
อันนี้ต้องมีการประสานงานร่วมกับทางทีม กู้ภัยของ กัมพูชาด้วย ซ้ายขวาเลือกเอาเลยครับ
ฟังเสียงกู้ภัยของไทยหน่อยค่ะ คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่นะเกิดจากอะไร ก็ที่สังเกตดูน่าจะเป็นอ่า
ขาดอากาศหายใจมากกว่าเพราะขนาดทีมกู้ภัยขึ้นไปยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ต้องหมอกต้องอะไรเหมือนกันเพราะควันเยอะมากมันพวกนี้จะเกิดจากพวกวัสดุพวกพรมหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพวกนี้จะมากกว่าควันจะเยอะนะครับ เห็นว่าบางห้องเนี่ยคีย์การ์ดเองเนี่ยยังทำงานอยู่เลยคือไม่สามารถ

ตรงนี้ก็ทางเราก็ทำตามขั้นตอนของของกู้ภัยเขมรนะครับ
เราไม่สามารถดำเนินการ ภารกิจที่นอกเหนือคำสั่งเขาได้
เนี่ยคุณผู้ชมอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู

คือตอนเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นควันที่เยอะ
สภาพห้องอาจจะไม่ได้โดนไฟไหม้อะไรมาก
แต่ทีนี้ครับ มีอาสาร่วมกตัญญูคนหนึ่งชื่อว่าคุณนภัสนะ
เป็นคนนำกำลังหกนายเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เก็บกู้ศพในห้องพักหมายเลข๑๒
พี่เขาบอกว่าขณะจะนำเจ้าหน้าที่หกนายขึ้นไปอาคารสิบเจ็ดชั้นเนี่ย
เขาจะขึ้นไปนำร่างหญิงไทยสองคนลงมาข้างล่าง
ตอนที่ขึ้นไปครั้งแรกเนี่ยโอ้โหควันเพียบ

ต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะ นำร่างทั้งสองลงมาครับ ค่ะ
ช่วงที่ขึ้นไปพบทีแรกควันค่อนข้างหนา
แล้วก็ความร้อนยังมีความร้อนสะสม
แต่ตอนนี้คือจากที่การได้ทุบกระจกระบายควันระบายความร้อนออกก็
ตอนนี้คือชุดไม่ต้องใส่ชุดเป็นชุดปลายสุด

อุปสรรคตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ ความสูงของตัวอาคาร
ที่จะขึ้นไปค้นหาไปเสิร์ชค้นหาครับ
เพราะว่าคือถ้าพักผ่อนไม่พอร่างกายไม่แข็งแรง
แบบไอ้นี่จริงคือเดินเท้าบันไดหนีไฟสิบห้าสิบเจ็ดชั้น
นี่คือมันใช้แรงเยอะมากครับ
แล้วคือวันนี้น้องก็ปฏิบัติงานกันแบบตั้งแต่เช้าอะครับ

ที่พูดไปนี่คืออุปสรรคอย่างเดียวเองนะคะ
คือความสูงของตัวอาคาร สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ชั้นต้องเดินเท้าเข้าไป
ร่างกายกู้ภัยเองก็ต้องแข็งแรง
แล้วอุปสรรคอื่นมีอะไรอีกไหม
เขาบอกว่ามีสิอุปสรรคหลักเลยเนี่ยคืออาคารนี้ค่ะ
พอมันเจอไฟเผาไปโครงสร้างอาคารคุณผู้ชม
ดูสิคะคือมันเหมือนกับเริ่มเอียงเนี่ยเอียงแบบเห็นได้ชัดเลยนะ
นี่ไงมันเสี่ยงอะถ้าเกิดขึ้นไปมันจะถล่มไหมก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องยุติการค้นหานะคะ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตรงชายแดนคลองลึกเนี่ยค่ะเขากำลังจะปิดพรมแดนด้วย
เพราะว่าเขาก็จะมีเวลาปิดด่านเปิดด่านใช่ไหม
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะตอนเช้าจะปฏิบัติการค้นหาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ

อย่างที่เราบอกครับว่ามีคนไทยไปทำงานที่โรงแรมกาซิโนแห่งนี้
เยอะ ใช่อืม หลายคนครับญาติ ญาติเขารอครับญาติเขารอฟังข่าว
แล้วก็รอการยืนยันว่าถ้ามีชื่อของคนในบ้าน
ประสบเหตุแล้วเป็นผู้เสียชีวิต
เขาจะได้ไปรอเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ย มี ผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นั่นชื่อวรวุฒิวีรศักดิ์ครับ
ก็ทำงานอยู่ที่นี่ที่นี่แหละได้รับการยืนยันว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
ญาติมารอแล้วจุดทูบเชิญดวงวิญญาณให้ออกมาครับ
ได้เลยนะลูก แม่มาเรียกหนูกลับบ้านหนูต้องออกมานะลูก เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ขอเปิดทางให้ลูกออกมา ได้ด้วย
เปิดทางให้
วรวุฒิศิลศักดิ์ออกมาด้วย
เปิด
ทางที่พอรู้จิรศักดิ์ออกมาด้วยจ้ะ

กลับบ้านพร้อมแม่นะลูก
วรวุฒิธีรศักดิ์กลับบ้านพ่อแม่นะลูก
เปิดทางให้ลูกด้วยนะเปิดทางให้วรวุฒิจิลศักดิ์ด้วย

นี่คือเสียงเรียกของคุณแม่กีรติครับ ค่ะ
เรียกลูกชายก็คือวรวุฒิหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ให้กลับออกมาเป็นการจุดทูปเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
แต่เรียกไปโดยไม่มีเสียงตอบรับกลับมาครับ
คือหลังคุณแม่ได้รับข้อมูลชัดเจนว่าลูกชายก็คือวรวุฒิวิรสักอายุ ยี่สิบสาม ปี
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังจะเคลื่อนร่าง นายวรวุฒิออกมาจากฝั่งปอยเปตเมื่อคืน
คุณแม่กิรติและสุนิสาเป็นแฟนของผู้ตายครับ
ก็นำทูบไปจุด ทูบเชิญดวงวิญญาณแบบนี้ที่ประตูด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
แล้วก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ร่างของลูกชายได้กลับบ้านอย่างราบรื่น
จนกระทั่งประมาณตีหนึ่งสิบนาทีคุณผู้ชมฮะ
กู้ภัยก็ทยอยนี่ฮะลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนไทย
ออกมาจากวัดตราดฝั่งกัมพูชาแล้วก็ขึ้นรถกู้ภัยมาแบบนี้

สว่างเที่ยงธรรมสถานครับ
ขณะที่รถยนต์เคลื่อนศพผ่านหน้าด่านคลองลึก
ก็มีญาตินำเหรียญมาโปรยนะ
มาโปรยมาโปรยตามทางแล้วก็ร้องเรียกชื่อญาติของตนเองด้วย
ศพทั้งหมดถูกนำไปรวมไว้ที่โรงเจมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานครับ
บางคนเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ได้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลครับ
แต่บางศพก็ได้รับการพิสูจน์ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งทันทีที่ศพเคลื่อนมาถึงสารา
คุณแม่ขอเจ้าหน้าที่ขอได้ไหมขอแม่ดูหน้าลูกหน่อย
แล้วก็จุดทูปบอกกับลูกชายอีกครั้งหนึ่งครับ
นะ หนูมาอยู่ที่นี่ก่อนนะอยู่ที่โรงเจก่อนนะ
เดี๋ยวแม่จะพาไปทำบุญให้หนูเดี๋ยวแม่ทำบุญให้หนู

ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงใครนะ
แม่รักหนูนะลูก ประคองครับประคองครับประคองเดี๋ยวเดี๋ยวประคองประคอง
ญาติก็ทยอยไปจุดทูปที่หน้าโรงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็นำอาหารเอาน้ำ
เหมือนเป็นอาหารและน้ำมื้อสุดท้ายมาให้ค่ะ

ผมเพิ่งเจอกับพี่ครั้งล่าสุด

พี่ชายเนี่ยนะกลับบ้านพาแม่ไปทานข้าว

แต่วันนี้พี่มาจากผมไปกระทันหัน

หลังจากนี้ผมคงต้องเป็นเสาหลักในการดูแลแม่
แล้วผมสัญญากับพี่อยากบอกให้พี่ได้ยินเลยนะ
ว่าผมจะดูแลแม่ให้ดีผมจะไม่เกเร

เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ยังไปสำรวจได้

เนื่องจากว่าโครงสร้างอาคารก็เริ่มเอียงแบบนี้อันตรายครับ
วันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปปฏิบัติค้นหาตั้งแต่เช้าเลย
จากการสอบถามคนที่ออกมาได้เนี่ย
เขาไม่ได้เอาเอกสารอะไรติดตัวมาด้วย

ไม่ทัน หยิบไม่ทันนะ ที่ทำได้คือไปลงชื่อที่สภคลอง

ญาติฉันอยู่ไหนลูกฉันอยู่ไหนแฟนฉันอยู่ไหน
เพราะเชื่อว่ายังมีคนติดอยู่ในห้องพักอีกเยอะเลย

ตั้งศูนย์ประสานให้ความช่วยเหลือคนไทยผู้ประสบภัยจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมฟังดีนะถ้าคุณมีญาติ หรือคนรู้จัก
ทำงานอยู่ที่คาซิโนแห่งนั้น ให้ติดต่อตามเบอร์นี้ครับ
ครับ มีเบอร์ที่โทรสอบถามได้
เบอร์ตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็นเบอร์ของป้องกันภัยจังหวัดสระแก้ว

อันนี้เป็นเบอร์ของประหลัดอำเภออรัญญประเทศแคปไว้เลยครับคุณผู้ชมฮะ
คนที่ไปทำงานนะแล้วก็ปรากฏว่าประสบเหตุไฟไหม้ใช่ไหม
แล้วเอกสารประจำตัวหนังสือเดินทางอะไรหายเนี่ย
ก็โทรเบอร์นี้ไปถามซิว่าเดี๋ยวต้องทำยังไง

เขาจะรีบทำหนังสือยืนยันตัวบุคคลให้

ครับ นะครับคุณผู้ชมครับไปเปิดใจผู้หญิงไทยที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
เธอบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเธออยู่ชั้นสิบเจ็ด
ค่ะ โอ้ชั้น บน เลยนะ เออ โอ้โหชั้น บน สุด เลย ชั้นสิบเจ็ดครับคุณผู้ชมฮะรอคอยความช่วยเหลืออยู่
ผู้รอดชีวิตจากเหตุไฟไหม้กาซิโนเธอบอกว่า
ไฟไหม้ตั้งแต่เที่ยงคืนครับ
พอจะดับจะดับมันปะทุอีกจะดับจะดับมันปะทุอีกคนหนีกันชุนละมุน
นาทีนั้นเธอกับเพื่อนร่วมงานวิ่งหนีตายนะครับ
ขึ้นไปบนชั้นสิบเจ็ดรอด้วยความหวัง
บางคนทนรอรถกระเช้าไม่ไหวกระโดดหนีตายลงมาแต่เป็นยังไงเธอก็ไม่รู้
คุณผู้ชมนี่คือภาพจำลองนะครับ
ส่วนเธอตัดสินใจรอรถกระเช้าเพราะว่าเธอไม่กล้ากระโดด นะฮะ
นอกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคนไทยอีกสองคนที่รอดชีวิต
คนหนึ่งเป็นดีเจคนหนึ่งเป็นเอ็มซีแล้วรู้ไหมว่าไปทำงานเป็นครั้งแรก
ไปครั้งแรกนี่แหละฮะไปเปิดเพลงที่คลับบนชั้นสิบเจ็ดน่ะ
ดาดฟ้าน่ะนะฮะนะครับตามเวลาที่จะขึ้นเวทีเนี่ยคือประมาณเที่ยงคืนนะครับ
โดยทั้งคู่เนี่ยออกจากห้องพักชั้นสิบ ห้าทุ่มห้าสิบกดลิฟต์ไปชั้นสิบเจ็ด
กินอะไรอะกินอะไรคุยกับเพื่อนเธอได้กินไหม
ควันเหรอ กินไหม้กินควันแล้วหลังจากนั้นนะครับโอ้โหเห็นไฟเนี่ยเห็นควันเนี่ย
เต็มไปหมดคนตะโกนบอกไฟไหม้ไฟไหม้แต่ละคนพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอด
นาทีนั้นชุนละมุนมากเธอบอกควันพวยพุ่งออกมาจากทุกทิศทุกทาง
มองไม่เห็นแล้วที่สำคัญครับเธอบอกว่าไม่มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ในโรงแรม
อันนี้เธอบอกนะแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องหนีไปทางไหน
คุณผู้ชมครับพอไฟไหม้ไฟจะดับพอไฟจะดับจะมืดตึ๊บครับ
พอมืดตึ๊บ ปั๊บส่องไฟฉาย จะเห็นแต่ ควันครับคุณผู้ชม เออ แล้ว ไฟเขา ถึงได้เยอะ แบบนี้ไง
กระทั่งได้ยินเสียงรอบพอคนหนึ่งนะครับบอกให้วิ่งออกไปอีกทางหนึ่ง
เพื่อลงไปด้านล่างแล้วเลยทิ้งข้าวทิ้งของทุกอย่าง
แล้วก็วิ่งลงมาพร้อมกับแขกในโรงแรมอีกประมาณยี่สิบคน
ส่วนที่เหลือหลายคนลงมาไม่ทันครับต้องวิ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียว
สวนขึ้นไปแล้วไม่รู้เป็นยังไงฉันสวนขึ้นไปก่อนนะ
หลังจากไฟเริ่มประทุจากด้านล่างหนักขึ้นเรื่อย
หลังจากเธอออกมาได้คุณผู้ชมครับก็ถ่ายคลิปวิดีโอ
เห็นผู้ประสบเหตุนะครับ
พยายามร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ที่อยู่ด้านบนตัวอาคารอย่างน่าเวทนา
พยายามจะหาวิธีลงจากอาคารให้ได้ด้วยตัวเอง
นี่ไงพยายามจะกระโดดลงจากหน้า

แต่เจ้าหน้าที่ทำสัญญาณบอกว่ารอรอ

กว่าจะมีเจ้าหน้าที่ระดมไปช่วยเหลือได้
ลองฟังเสียงผู้รอดชีวิตหน่อยครับ

ตอนนั้นมันทุกรูที่มีอยู่ในตึกอะค่ะ
เพราะว่าเหมือนมันซึมมาจากกำแพงด้วยแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นไอ้ช่องข้างบนที่เป็นไฟหรืออะไรสักอย่าง

เพราะว่าในโรงแรมเขาก็ไม่ได้มีแบบป้ายบอกอะไรเลยค่ะจน
คุณผู้ชมครับผมอยากจะวิงวอนเลย
เวลาที่เขาชวนให้ท่านซ้อมหนีไฟ ครับ
ชวนให้ท่านศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการ
เผชิญเหตุไฟไหม้ ทำเถอะครับผมไม่ได้อยาก
ให้ทุกท่านได้ผจญกับเหตุการณ์แบบนี้แต่เดี๋ยวพอ
ได้เกิดเหตุการณ์กับชีวิตท่านแล้วท่านจะ
ไปเที่ยวสถานที่อะไรแบบนี้สอดส่องเรื่องของทางเข้าออก ครับ
บันไดหนีไฟประตูหนีไฟ

ด้านหน้าหนึ่งจุดของแขกที่เข้ามาพักถูกไหม
แล้วด้านหลังของตัวอาคารเป็นของพนักงาน
ส่วนอีกจุดหนึ่งจุดที่สามอยู่ตรงทางเชื่อม
มีสามจุดในการที่จะหนีออกมาข้างนอกอะค่ะ
บางคนเดี๋ยวนี้เวลาเขาไปพักโรงแรมนะ
เขาไม่ได้เลือกห้องแบบว่าเออตรงนี้ติด ทะเลไหมตรง นี้อะไรไหม ห้องไหนติดทางหนีไฟเขา เลือกห้องนั้นเออ บางคน เป็นแบบนี้ เออ วิ วดี เออ จะ ปลอดภัยสุดเวลาเกิดเหตุ แต่ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยที่ทั้ง เอ็ม ซี ทั้งดีเจบอกว่าเอ๊ะตอนไฟไหม้ ตอนได้กลิ่นควันไม่มีสัญ ไม่มี สัญญาณ
เตือนไฟไหม้ แต่ตอนถามเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย อืม
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตรวจสอบด้วยหลังจากนี้นะคะ